ท่านผู้ชมครับวันนี้เริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวแล้วก็
บางทีเราก็ไม่คิดหรอกว่ามันจะเกิดขึ้นกับเรา

ซึ่งปกติเวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันมีเอาไว้เพื่อรองรับแรงกระแทกของเรา
เพื่อความปลอดภัยของคนขับในระดับหนึ่ง
แต่ว่ามีคนขับรถคนหนึ่งนะฮะเจ็บหนักสาหัสแทบตายนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่เขาออกมาเปิดเผยเรื่องราวของเขานะครับ
สภาพบาดแผลขนาดใหญ่
นี่นะฮะผู้ชายท่านนี้นะฮะคุณวรชัยสมบัติเจริญกิจอายุสี่สิบหกปี
นี่บาดแผลที่หน้าอกกับหน้าท้องนะฮะ

ดูสิฮะ หลังประสบอุบัติเหตุรถชน แล้วถุงลมนิรภัยเนี่ย มันระเบิดออกมามันไม่ได้พองออกมาแล้วก็เป็นที่รองรับแรงกระแทกฮะ
มันระเบิดออกมานะครับแล้วมันก็มีพวกเศษชิ้นส่วนเนี่ย พุ่งเข้าหน้าอกพุ่งเข้าหน้าท้องเขา
นี่นะฮะบาดเจ็บสาหัสนะครับ เป็นแผลชะกันเลยที่หน้าอกกับหน้าท้องนะครับเย็บไปยี่สิบเข็มได้ที่ข้อมือสองข้างแล้วก็ที่คอด้วยนี่ก็มีแผลเหมือนกันนะฮะ
แต่เป็นแผลจากความร้อนของแรงระเบิดของถุงลมนิรภัย
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยคุณวรชัยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลต้องผ่าตัดทันทีนะครับ
เพื่อเอาสะเก็ดชิ้นส่วนของอุปกรณ์ถุงลมนิรภัยแล้วก็ชิ้นส่วนที่เป็นเหล็กคล้ายกับตะกัว
แพทย์ก็ผ่าตัดเอาออกให้รักษาอาการแล้วก็เย็บปิดบาดแผลให้ เย็บไปยี่สิบกว่าเข็มนะครับ
หลังจากได้เห็นเรื่องราวตรงนี้เราไปคุยกับคุณวรชัยนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้ก็อาการหายดีออกจากโรงพยาบาลแล้วนะแต่ยังต้องไปรักษาต่อเนื่องอยู่นะฮะ
คุณวรชัยก็โชว์ร่องรอยบาดแผลตามร่างกายให้ดูหลายแห่งนะครับ
พร้อมกับลูกตะกัวด้วยนี่หน้าอกกับหน้าท้อง
ลูกตะกัวนี่เป็นชิ้นส่วนของอุปกรณ์ถุงลมนิรภัย
คือปกติเราคงไม่ได้เห็นมันหรอกเพราะมันจะอยู่ด้านในพวงมาลัยใช่ไหมแถว
คอนโซลหน้ารถอะไรพวกนี้นะครับ
มันจะเป็นเอาไว้ปิดถุงลมนิรภัยฮะมันระเบิดปึ้งออกมาแล้วมันกระเด็นเข้ามาที่ร่างกายเลยนะครับ
คุณวรชัยบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบห้าตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
ช่วงบ่ายวันนั้นขับรถยนต์ไปนะครับเป็นรถยนต์ยี่ห้อหนึ่งรุ่นปีคศ
แล้วขับไปชนท้ายรถกระบะแถวถนนพุทธมนตรสายสาม
ทำให้ระบบถุงลมนิรภัยเนี่ยมันทำงาน
จังหวะนั้นเนี่ยร่างกายเหมือนถูกกระแทกด้วยวัตถุบางอย่าง ถุงลมที่พวงมาลัยเนี่ยมันทำงาน
ปรากฏว่ามันมันฉีกขาดไปเลยฮะมันไม่ได้แค่พองลมออกมามันฉีกขาดไปเลย
แล้วก็เป็นควันฟุ้งในคอนโซลรถเนี่ยเต็มไปหมดเลย
จากนั้นเท่าที่จำได้คือมีกู้ภัยมาแล้วนำตัวส่งโรงพยาบาล
รู้สึกตัวอีกทีผ่าตัดเสร็จ
คุณหมอบอกว่านี่ชิ้นส่วนของถุงลมนิรภัยในอุปกรณ์ต่าง
ชิ้นส่วนต่างเนี่ยมันฝังอยู่ในหน้าอกกับหน้าท้องเลยนะ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับทางสภาองค์กรของผู้บริโภค
หลังจากทราบข่าวก็ประสานมาขอข้อมูลนะฮะ
จะดูว่าเออสาเหตุมันเกิดจากถุงลมนิรภัยของรถที่มันระเบิดจริงเหรอ
นี่มันเกิดจากความผิดพลาดตรงไหนอะไรยังไง
คุณวรชัยบอกว่ารถคันนี้เนี่ยซื้อมาจากเต็นต์ขายรถมือสองนะครับ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งทางสภาองค์กรของผู้บริโภคเนี่ยไปตรวจสอบเช็คข้อมูลให้
พบว่ารถคันนี้เคยไปเปลี่ยนถุงลมนิรภัยมาครั้งหนึ่งแล้ว

ตามที่บริษัทรถเขาประกาศแจ้ง คือปกติ บางทีเราจะมีใช่ไหม
ใช่เรียกคืนไปให้มีการแก้ไขจุดที่มันเป็นปัญหา

หนังสือว่ารถรุ่นนี้คอสอนี้ให้ไปเปลี่ยนอุปกรณ์แบบนั้นแบบนี้เนี่ย
รุ่นนี้เคยถูกแจ้งเตือนว่าให้ไปเปลี่ยนถุงลมนิรภัย
ซึ่งคันนี้เจ้าของเดิมเขาก็ไปเปลี่ยนมาแล้วนะ
แล้วคุณวรชัยไปซื้อมือสองมาเมื่อปีห้าแปด
ซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเออทางบริษัทรถทางต้นสังกัด
เขาจะเข้ามารับผิดชอบหรือว่าเยียวยาให้กับผู้ที่บาดเจ็บยังไงบ้าง ประสบเหตุชนท้ายรถกระบะ ครับ แล้วก็เกิดการ ระเบิดตู้มหนึ่ง
คือมันไวมากครับทำให้เห็นสภาพคือถุงลมฉีกขาด แล้วก็ผมดูที่หน้าอกผมก็คือเป็นรูโหว่ ครับแล้วก็มีเลือดไหลไม่หยุด ผมก็เลยเอามือขวาพัน พันเสื้อไว้เพื่อห้ามเลือดมือซ้ายก็กดหนึ่งเก้าหนึ่งครับ รู้สึกตกใจมากครับ เพราะว่าผมก็คิดว่าแอร์แบ็กจะเป็นส่วนที่ช่วยชีวิตคนได้สุดท้ายของของของการช่วยเหลือนะครับ
แต่กลายเป็นว่าแอร์แบ็กเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเกิดอันตรายจนถึงชีวิตได้
ทางสภาองค์กรของผู้บริโภคนะครับก็เลยประกาศแจ้งเตือนนะครับว่า
จุบันมีรถยนต์ที่ไม่ได้เปลี่ยนถุงลมนิรภัยตามแจ้งจากบริษัทรถยนต์อยู่อีกเก้ายี่ห้อนะฮะ ค่ะ
อันนี้ทางค่ายรถเนี่ยเขาส่งหนังสือไปแจ้งเตือนอยู่แล้วว่าต้องไปเปลี่ยน
ส่วนใหญ่เป็นรถรุ่นปีคศหนึ่งเก้าเก้าหกถึงสองศูนย์หนึ่งแปดนะครับ
อยู่ในเกณฑ์ที่ต้องไปเปลี่ยนถุงลมนิรภัยเนี่ยหนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นสามร้อยสี่สิบเอ็ดคัน
เอาไปเปลี่ยนเอาไปแก้ไขเรียบร้อยแล้ว หนึ่งล้านสี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยหก คัน
เหลืออีก หกแสนหนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบห้า คัน อันนี้ข้อมูลสิ้นสุด สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะฮะ
เพราะฉะนั้นก็ยังไงก็ลองตรวจสอบรุ่นรถอะไรของท่านหน่อยก็แล้วกัน
ทางสคบก็บอกว่าเดี๋ยวต้องเข้มงวดนะฮะในการที่จะให้รถที่มีปัญหาแต่ละรุ่นเนี่ยรีบไปเปลี่ยนซะ
เพราะว่าทุกรุ่นก็คงจะวิ่งกระจายกันอยู่ตามท้องถนนนี่แหละ
แต่ของคุณวรชัยเนี่ยคือ ตามข้อมูลที่ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาไปเช็คมาเนี่ยเขาไปเปลี่ยนมาแล้วไง
ใช่ค่ะเปลี่ยนมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วทำไมถึงยังเป็นปัญหาอีกอันนี้คือ คำถาม นี่ไง
ซึ่งเดี๋ยวเขาจะไปไล่ตรวจสอบกับทางบริษัทหรือว่าค่ายรถต้นสังกัดต่อ